สัตว์เลี้ยงยังมีคนแก่ในบ้านก็เดือดร้อนกันหมดนะคะหลังจากที่คันดินริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ตรงที่ตำบลพระงามเนี่ยมันพังลงมันแตกอะนะโอ้โหบ้านเรือนเนี่ย
รับรองเดือดร้อนเลยน้ำมันท่วมสิเข้าไปในพื้นที่หมู่หนึ่ง
หมู่สองนะคะที่ตำบลพระงามมวลน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา
หลากไหลเข้าท่วมนะคะบ้านเรือนกว่าสี่ร้อยหลังคาเรือน
มีทั้งวัดที่อยู่แถวนั้นเนี่ยสามวัดก็เดือดร้อนกันไปหมด
เขาบอกว่าวัดนะคะวัดทุ่งวัดสิงห์วัดราหุนวัดชีปะขาวนะคะ
โอ้โหเนี่ยพระเพิกก็ต้องอบพยพกันหมดทางด้านของคุณพี่ท่านนี้
คุณผู้ชมฟังนะเนี่ยนางสงสารเขามากเลยเห็นใจจริงๆ
พี่สมจิตอายุห้าสิบสี่ปีแล้วพี่บอกโหยบ้านอะ
ตรงจุดคันดินอะมันแตกตรงหน้าบ้านเลยแล้วน้ำอะ
พอมันแตกปุ๊บมันเข้ามาเร็วสุดๆเลยตกใจสับสนถามว่าเอาไงดี
ตอนนั้นที่น้ำท่วมเข้ามาไม่รู้เลยว่าจะช่วยอะไรก่อนดี
เพราะยังไงเพราะเธอเนี่ยในบ้านมีทั้งพ่อแม่ที่แก่ชะลา
ป่วยติดเตียงอายุถึงแปดสิบเก้าปีนะสองคนเลยมีแพะ
มีเนี่ยที่เลี้ยงเอาไว้อะเป็น แพะห้า ตัว วัวอีกฝูงหนึ่งคุณ โอ้โฮฝูงใหญ่เลยค่ะ อืม
สุดท้ายเธอบอกตอนนั้นนาทีนั้นตัดสินใจเอาอย่างนี้ ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำไปเปิดกรงแพ้ก่อนแต่กระแสน้ำมันแรงมาก
พัดเอาตัวเธอไหลไปทางอื่นสุดท้ายมีแพ้บางส่วนจมน้ำตายในคอกเลยนะ
ค่ะพี่ชายเธอรีบไปต้อนค่ะไปต้อนวัวนะ
เอาวัวขึ้นไปอยู่บนถนนได้ทันแต่ก็ยังมีวัวบางส่วนที่หายไป
และกำลังตามหาอยู่ส่วนพ่อกับแม่ที่แก่ชะลา
ยังเป็นผู้ป่วยติดเตียงมีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ
แล้วพาตัวไปส่งนะคะที่โรงพยาบาลพรมบุรีแล้ว
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะทางทีมมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ
จุดท่าช้างก็เข้าไปช่วยเหลืออพยพนะคะ
ทั้งผู้ป่วยคนชะลาแล้วก็เด็กที่ติดอยู่ภายในบ้าน
ออกไปอยู่ในที่ปลอดภัยเนี่ยคุณดูสิ
เวลาช่วยเหลือเขาจะช่วยเหลือพวกผู้ป่วยติดเตียง
ที่อายุมากแล้วนะคนชะลาเนี่ย
มันก็จะช่วยเหลือกันด้วยความยากลำบากแบบนี้
อะตอนนี้เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
เพราะว่ามวลน้ำยังคงไหลท่วมไปอีกหลายจุดเลยค่ะ
ทุลักทุเลกันเหลือเกินนะคะกับความช่วยเหลือในแต่ละบ้าน
คุณผู้ชมค่ะสิงห์บุรีไม่รอดอ่างทองก็ไม่เหลือเหมือนกันค่ะ
ชั้นหนึ่งเนี่ยคุณไม่ต้องพูดถึงเลย
อยู่ไม่ได้เพราะว่าน้ำท่วมมิดไปหมดแล้วนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยก็ต้องระหกระเหกันมานอนกันอยู่บนถนนเนี่ยค่ะ
โดยเฉพาะที่ตำบลโผงเพงที่ป่าโมกอ่างทอง

ชั้นหนึ่งเนี่ยหายไปหมดแล้วนะคะ
บ้านเรือนของชาวบ้านจมมาเป็นเดือนแล้ว

ได้แต่เฉง้อคอดูว่าเมื่อไหร่น้ำมันจะลด
เพราะว่าบ้านจมน้ำครึ่งหลังแล้ว
บ้านใครที่ชั้นเดียวไม่ต้องพูดถึงค่ะมิดบ้านเลย
เขาบอกว่าการใช้ชีวิตบนถนนมันยัง

กลางคืนก็ต้องทนกับทั้งยุงทั้งอากาศหนาวเย็น
แล้วก็มีรถยนต์วิ่งผ่านไปผ่านมาอันตรายมากค่ะ
บางคนบอกว่าตัดสินใจเอาพ่อแม่ปู่ย่านี่นะ
ไปอยู่ในบ้านที่ถูกน้ำท่วมนี่แหละ
แคร่ไม้มาเทินให้พ้นน้ำนอนบนแคร่ดีกว่านอน
แล้วเสี่ยงว่ารถจะมาชนมาเฉียวตอนไหนหรือเปล่านะฮะ
ส่วนที่อำเภอโพทองอำเภอชายโย
ที่นี่ก็น้ำท่วมสูงเหมือนกันคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ค่ะพี่เปิ้ลนาคอนแล้วก็ลูกชายน้องออก้า
นี่เอาเจ็ดสกีไปเลยลงพื้นที่
น้องออก้านี่เพิ่งได้แชมป์โลกเจ็ดสกีมา

พากันขนถุงยางชีพลำเลียงลงเจ็ดสกี
เอาไปมอบให้กับชาวบ้านที่ประสบอุทธกภัยน้ำท่วมเนี่ยค่ะ

สร้างขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมกันด้วย
เปิ้ลเนี่ยเล่าให้ฟังในไลฟ์นะคะ
บอกว่าตอนนี้พื้นที่อำเภอชายโยคุณผู้ชมตามภาพเลย

เพราะว่าคันกั้นน้ำพังเสียหายจากสิงห์บุรีอย่างที่คุณขวัญเล่ามา
น้ำมันก็ไหลมุ่งหน้ามาที่นี่แหละ

สมทบกับน้ำที่มันท่วมเดิมอยู่แล้ว
ระดับน้ำท่วมมันก็เลยเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
นอกจากนี้อย่างที่บอกไปทุกชีวิตมีค่าเสมอนะคะ
เอาอาหารแห้งต่างไปมอบให้กับชาวบ้านแล้ว
พกอาหารหมาอาหารแมวติดตัวไปด้วยค่ะ

เพราะว่าหมาแมวก็อดหยากมาหลายวันหลายเดือนแล้วเหมือนกัน
ก็ขอบคุณความช่วยเหลือที่เข้ามากันอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ